อะไรนะครับ เราสะดวกใจใช่ไหมที่จะให้สัมภาษณ์คู่กัน สะดวกครับสะดวก

คือผมก็บอกเขาว่าแล้วแต่พี่ออก
ไหนจะให้สัมภาษณ์ครูไหมอะไรอย่างงี้ครับ

เลย คือเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมปกติครับ เขาให้ผลว่าอยากฟังคำตอบของเราอะไรอย่างเงี้ย ครับ

คือวาเขาโอเคผมก็โอเคใช่

ไม่น่าเกี่ยวพี่เอ้ยหมายถึงอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมีงานคู่วันที่เก้า ครับผม
ไม่นะพี่ไม่เกี่ยวนะครับครับ แบบนี้จะตอบกลับมากันไหมคะเพราะว่าเมื่อกี้บาวาก็ตอบอีกอย่างหนึ่งเราก็ตอบอีกอย่างหนึ่ง เอาผมไม่รู้ว่าเขาโยน

เออเป็นไงเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างงี้เพราะว่าเขาก็เป็นห่วงเรา
เขาก็ให้กำลังใจเราว่าเออช่วงนี้ก็
โดนหนักหน่อยอะไรอย่างงี้ครับเขาก็ให้กำลังใจปกติ

คือเขาไลน์มาบอกครับให้กำลังใจครับ อะเรื่องของเรา

เป็นห่วงเราเป็นห่วงเราว่าเออเราโดนถล่ม เรา

ว่า เออวาไม่ได้ผิดวา
ผมเองก็มีส่วนผิดผมก็ขอโทษกับ แฟนๆกับพี่ๆสื่อทุกคนแล้ว
ว่าเออผมอาจจะพูดอะไรไม่ดีครับผมก็ขอโทษผ่านตรงนี้อีกรอบหนึ่งครับขอโทษครับ
ซึ่งซึ่งเราเองก็ไม่ได้ยั้งคิดตอนนั้น

ไม่ใช่แฟนสาวครับพี่เพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้ให้เขาดู
แต่ว่าเป็นฝั่งเพื่อนคือเหมือนกับว่าเพื่อนเป็นห่วงเรา
ว่าเออยังอะไรเป็นยังไงความจริงเป็นยังไง

ครับเพราะว่าไม่มีใครมาแอบปลดล็อกโทรศัพท์ผมอยู่แล้ว

ไม่สงสัยซึ่งตอนแรกตอนที่ผมทราบเนี่ยผมเป็นห่วง
คือผมกับวาก็คุยงานก็คือตามนั้นเลย

ว่าไม่ใช่ผม อันนั้นเป็นผมจริง ๆ

คุย ครับ ปล่อยอะค่ะ เพื่อนอะเพื่อนเราที่ปล่อยออกมาเจตนา

ผมเองก็ไม่ทราบว่าเป็นใครเหมือนกัน
ครับ คือคือ เพื่อนรู้รหัสโทรศัพท์เราใช่ไหม

เขาไม่ถามหรอกเขาถามว่าปล่อยได้ไหมมันจะ
อะไรนะครับ อ๋อไม่ เขาไม่ได้ถามมาก่อนเลยเหรอคะ

คือถ้าเกิดถามปุ๊บเนี่ยผมจะทราบเลยว่าเป็นใคร

เออคราวหลังถ้าเกิดว่าเกิดกรณีอะไรแบบนี้อีกอะให้

ผมผมเป็นคนโดน ผมโดนก่อนอยู่แล้ว

มันเป็นมันเป็นโทรศัพท์ผมอะพี่คือให้ใครดูก็รู้

ครับเพราะว่ามันไม่ใช่เสียที่ผมคนเดียว

ครับผม เหตุการณ์นั้น เองเราได้คุย อะไรนะครับ

ออกมาผมก็โดนครับผมเองก็คงไม่อยากโดนด่าไปมากกว่านี้อยู่แล้ว
ครับ แต่ยืนยันได้ว่าการปล่อยใช้ครั้งนี้ไม่ได้เป็นการเตรียมกันคู่ในการปล่อยใช่ไหมครับเพราะแบบกระแส ด้วย แบบ การศึกษาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ ได้ปล่อยเรียก
สงสาร อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะเราโดนโจมตีค่อนข้างเยอะและการปล่อยของครั้งนี้มันเป็นการ save กันกันไม่เกี่ยวใช่ปะ คือเรื่อง

พี่ผมยอมรับเลยแล้วผมไม่ผมไม่โทษวาคือ
ผมไม่โทษวาวว่าว่าเขาเป็นคนผิดที่ทำ
ไม่อะไรยังไงคือผมก็ยอมรับผิดครับ
ยอมรับผิดจริงๆว่าเรื่องนี้ผมผิดเองเพราะผมพูด ไม่ได้คิดตอนนั้น

มีหลาย ๆ คนเหมือนกันที่คิดว่าเออหมายถึงอย่างนั้นจริงๆหรอ

แต่ว่าคือถ้าเกิดว่าเข้าใจผิดกันจริงๆผมก็ขอ

อะไรนะครับ โอ้เรื่องใหญ่ครับ
คือคือเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่าผมก็

เราไม่โทษใครเลย เราไม่มองว่าฝ่าย
เราไม่โกรธวาไม่ใช่ว่าเออ

หรือเปล่าไม่ไม่เลยผมยอมรับผิดเลยก็
คือมันเปิดอกเลยพี่ผมผิด
ครับผม เครียดเครียดพี่เครียดเครียดแสดงว่าเราเครียดใช่ไหมกับเรื่องที่เกิด
ครับเครียดมากแล้วก็ เราเองก็ ก็คิดทบ

อาจจะเป็นความเข้าใจผิดของคน ซึ่ง

เรามองตัวเองว่าเราพูดอะไร

ไป อะไรที่แบบทำให้คนคิด

What we saw before, oh, we don't talk anymore like we used to do. But I just heard you มันเป็นการมันเป็นการลงร

เราให้เกียรติเขาว่าเออว่ารูป

เอารูปอื่นนะ อะไรอย่างงี้ครับแล้วกับข้อความ
ที่บอกว่าให้ตอบสื่อเรื่องสถานะของเราอะคะ วันนี้บางข้อความที่บอกว่าให้ตอบสื่อแบบนี้บอกกับนักข่าวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเกิดว่าเข้าใจผิดจริงหรอ

คือเราเองก็ณจุดนี้ผมก็สร้างความผิดหวัง

ซึ่งตอนนั้นน่ะ ผมก็ไม่ทันได้ตัดสินใจเรื่องอะไร
หรือว่าเรื่องการเซตการตอบอะไรเงี้ยพี่
ถ้าเกิดว่าดูดูที่วาสัมภาษณ์เมื่อตอนงาน
ก่อนนั้นอะคือเขาก็จะไม่ได้ตอบตามนั้น We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. กี่ กี่

ก็ เออมันเป็นเรื่องของอดีตครับพี่
เป็นเรื่องของอดีตซึ่งผมเป็น

ซึ่งปัจจุบันผมก็อยากให้ทุกคนโฟกัส
ในเรื่องของผลงานของผมมากกว่าครับผม แต่ว่าเจ็ดคนไหมครับที่เขาออกมา
คือ เจ็ดคนไหม

แต่ว่าอาจจะเป็นในคนละช่วงคนละช่วงเวลามากกว่า

ซึ่งผมยอมรับว่าเมื่อก่อนผมเป็นเด็กผู้ชาย
ปกติเลยซึ่งใช้ชีวิตเหมือนหลายๆคน
ใช่ครับ ตอนนั้นเป็นปกติที่ ยังไม่ได้ เป็นดาราครับสะดวกไหมเอ่ย
มองผมไม่ดีไปแล้วก็ก็เยอะอยู่ ซึ่งซึ่งถ้าเป็นประเด็นไหนเนี่ยผมก็ยอมรับว่าผมผิด
ผมผิดจริงๆเรื่องการให้สัมภาษณ์ครั้งที่แล้วคือผม ก็อาจ จะพูด ผม พูดไม่ดี อะคือ ผมพูด ไม่ได้คิดไม่ได้อะไรก็ ขอโทษครับเนี่ยทุกครั้งที่ถาม เนี่ยช่วงนี้ จะฮอตเป็นพิเศษ คนจะกรี๊ดเยอะมาก
คือเราเรา เองเราก็ ผิดจริง ๆเราไม่ โทษใครคือถ้าใครจะมองเราไม่ดีก็เราเราทำอะไรไม่ได้พี่ พี่ไปทำ ศัลยกรรมอะไรมาหรือเปล่าคะ
คือเราทำอะไรไม่ได้เราเราเราคิดว่ามันมันแก้ตัวไปมันก็เหมือนเราแก้ตัว
ต้องตอบว่า พี่ฉีดน้ำหอมซี ซี เค นิดนึง เข้ากับงาน อย่างเดียวเลย ไปกับคนนี้ไปกับ ครับผมครับ ตะกี้ก็ทำไปเลยสี่ ซี เค อ ทีเดียว
ใช่มันเป็นเรื่องของอดีตครับพี่คือมันเป็นเรื่องอดีต ใช่ เราคือเรายอมรับว่า
อดีตอดีตครับอดีตเพราะว่าตอนนั้นก็คือเราก็ยังไม่ได้อยู่ในวงการ เราใช้ชีวิตแบบเด็กมหาลัยปกติเลยครับพี่
อะไรนะอะไร ขอร้องต้อง save ยังไงบ้างให้คนอื่นมองว่าเราเจ้าชู้หรือว่าเป็นเหมือนเพลงนี้มีชื่อว่าอย่าให้ฉันคิดค่ะ ก็โหคือตอนคือตอนนี้เราเองเราก็รู้อะพี่คือเรารู้ว่าเราโดนเราโดนอยู่เหมือนกัน ซึ่งผมก็ยืนยัน
ตรงนี้ว่ามันเป็นเรื่องของอดีตซึ่งปัจจุบันผมเป็นยังไงก็คือเราเราก็คือทำให้ดีที่สุดดีกว่า
แต่ถ้าคนมองไม่ดีหรืออะไรยังไงเรื่องไหนเรื่องนู้นเรื่องนี้คือ ผมก็ขอ
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลยครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลยครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลยครับ
เขามีสิทธิ์ทำในตรงนั้น คือเราก็ห้ามเขาไม่ได้ คือผมว่าผมเชื่อว่าความรู้สึกของคนมัน

ไม่อะไรทั้งสิ้นคือเรา เราอยู่เราอยู่ของเราดีกว่าคือก็คือยอมรับในสิ่งที่เรา
ทำเราเราก็ยอมรับผิดในสิ่งที่เราทำดีกว่าครับ แต่ว่าเราก็ขอโทษกับสิ่งที่ผ่านมาที่ถ้าคนจะเข้าใจผิดไป ใช่คือคือผมขอโทษคือผมขอโทษเลยคือขอโทษจากใจเลยครับว่าสิ่งที่เราทำคือมันผิดจริง ๆ แล้วผมขอโทษในจุดที่ผมทำผิด จริง ๆ ซึ่งตอนนั้นผมทราบครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่สนใจ ผมสนใจแล้วก็คือผมแบบ เข้าใจว่าโอเค เข้าใจแบบนั้นซึ่งมันไม่ผิด

เขาสบายๆเป็นส่วนตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คือเรา มางานแล้วเรายังไม่ได้มีการพูดคุยกันเหรอครับหรือยังไง ได้ไหมก็มีพูดคุยกัน
ปกติค่ะว่าแบบเป็นยังไงบ้างโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเขียนเป็นว่าคู่จิ้นออกมาด้วยกันคนก็เลยคิดว่า
เราจะได้ต่อสู้กันวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะก็อยากให้เขาบางประเด็น

ตัวของเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ กลัวยืนอยู่ด้วยเดี๋ยวจะงงๆอะไรอย่างเงี้ย

ภาษณ์คู่อย่างเงี้ยถ้ากลายเป็นคนอาจจะมองได้ว่าไม่สนิทใจแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็สนิท
ใจนะ เมื่อกี้ก็คุยคุยกัน

ที่ผ่านมาวาออกงานเดี่ยว

อย่างเขาติดต่อไปนี่เขาบอกไหมคะว่าต้องสัมภาษณ์คู่

ก็จะมีการแบบฉีดน้ำหอม ดมน้ำหอ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ เอาอย่างนี้ถ้ามีงาน

เดี๋ยวต้องรอลุ้นวันนี้วันที่หนึ่งหวยออก
วันนี้เดี๋ยวหวยออกยังไงก็ต้องดูกันอีกที

ค่ะ ไม่ก็ดูเหมือนแบบคล้ายๆเหมือนก็ไม่ต่างอะไรกับ
ที่แบบมีข่าวว่าเอ้ยเราก็เรียกกระแสนะ
ว่ายังไม่ตอบอันนี้อาจจะไปตอบอันที่เก้าอะไรอย่างงี้
อันนี้มันมีแบบบางประเด็นที่ว่ายังไม่ไม่รู้คำตอบเลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แบบอยากให้เขาได้เคลียร์ประเด็นส่วนตัวของเขาก่อน
เพราะว่ามันเหมือนปมค่อยๆคลี่คลายไปทีละปมนะ
อย่างวาก็ได้เคลียร์ตัวเอง
แล้วเมื่อกี้ได้มีการพูดคุยกันคร่าวๆบ้างไหมกับเรื่องที่เกิดขึ้น คุยกัน

คิดว่าจะต้องผ่านพ้นไปด้วยกันได้ดีด้วยค่ะ วันนี้เราไม่ได้ตอบคู่กันแต่ว่าอินดี้จะตอบต่อไป
ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับพวกเรา Room สามสิบเก้า นะครับ วันนี้เรามาแบบว่า เป็นทางการนิดนึง
ชุดพวกเราก็จัดมาเต็มมากเลยนะฮะ
เป็นสีขาวล้วน all white. ว้า
ว่าก็เดี๋ยวจริง ๆ เรื่องมันไม่ได้ใหญ่เนาะ
แล้วก็ทุกอย่างมีเหตุผลในตัวมัน

แล้วก็เพื่อรักษาแบบ
ภาพลักษณ์ของเราทั้งคู่ว่าแบบดูดี
ไหมก่อนลงโซเชียลอะไรอย่างนี้
จริงเราก็ทำงานของเราเต็มที่นะแล้วก็บริสุทธิ์ใจ

คือเราทั้งคู่ยังไม่ได้เคลียร์กันเราเลยไม่อยากจะสัมภาษณ์คู่อย่างเงี้ย ก็คืออยาก
บางบางประเด็นซึ่งมันแบบไม่ได้อยู่ในส่วนของวาอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากให้เขาให้เขาสบายใจ ยังไม่ได้ ไม่ได้เตรียมกันนาน

วากลัวไหมว่าคนจะไปตีความเรื่องราวที่บอกว่ายังไม่ได้เตรียมคำตอบกันก็เลยไม่รู้จะตอบอะไรกัน ก็ก็ไม่ได้เตรียมอะไรกันค่ะก็
ต่างคนต่างตอบตอนเนี้ยค่ะ
ขออีกเรื่องหนึ่งพอดีว่ามันมีเหมือนว่าไต้ฝุ่นคนที่เล่นเป็นนักเพื่อนร่วมนักแสดง เขียนและหลายคนบอกว่าเป็นเราที่เขียน ค่ะ
บอกว่าบูไม่เล่นหนังไม่เอามาไม่ต้นแล้วก็หนีไป
เมื่อวาน สามข้อความที่เกี่ยวกับ เมื่อวาน
การทำงาน อาจารย์ปุ่น

อะไรไม่ได้เห็นข้อความ พุ่งเป้าไปเป็น
เพราะว่าเราในเรื่องเราก็มีเล่นบงเล่นบูอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับ

ไม่มีบ่นชอบด้วยเพราะว่าสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

กล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงที่มีละครมาก็จะไม่ได้

เพลงเพลงใหม่ที่กำลังดังมากอยู่ตอนนี้ค่ะ

แล้วก็จะตั้งใจทำงาน

อย่างตั้งใจที่สุดแล้วก็จะทำผลงานดีๆออกมาให้คนดูได้ดูนะคะ
ซีเรียสไหมคนมองว่าเราเป็นแบบว่านักแสดงลวงโลกไปแล้ว
ก็ไม่นะคะว่าก็อย่างที่ว่าบอกว่าคือไม่มีใครรู้ดีเท่ากับตัวเราเอง
เรารู้ว่าเจตนาของเราคือการทำอาชีพนักแสดงให้ดีที่สุด
จริงว่าก็เจอเรื่องแรงๆมาเยอะนะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะ